โอเคมากเพราะว่าวันนี้เนี่ยจะชวนคุณผู้ชมคุยหลายเรื่องเลยค่ะ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสวยความงาม

อินอินวันนี้เรื่องราวที่จะมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังเนี่ย

เรื่องของความสวยงามเกี่ยวกับเรื่องของเล็บ
เล็บคือไม่ต้องไปที่ร้านแล้วสามารถทำเองได้
ใช่แต่ก่อนอื่นนะมาพูดคุยกับเราสักนิดนึงดีกว่า

ไทยรัฐสิ เธอ
เธอมาประจำการตรงนี้ครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วจ๊ะ

กันได้ ถูก ต้องจะมา พูดคุย กับเราหรือว่าฝากร้านก็ได้นะคะ ที่ไลน์ไทยรัฐค่ะ

อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของผู้หญิงที่รักสวยรักงาม

เวลาเราจะไปร้านทำเล็บร้านทำผมบางทีเวลามันเร่งรีบ
บางทีแบบมีเวลาแค่หนึ่งชั่วโมงอะ

เธอต่อไปนี้นะคะ ผู้หญิงสามารถที่จะ

สามารถที่จะทำเล็บได้ด้วยตัวเองและ
ทำเล็บได้สวยภายในแค่แบบ

อันนั้นเราก็เคยเล่นอันนั้นมันทำให้หน้าเล็บเสีย
มันแบบเล็บปลอมเมื่อก่อนค่ะคุณผู้ชม

อุ้ยแล้วเวลาแกะทีอะเล็บพังหมดเลย

ซึ่งตัดได้ตกแต่งเล็บได้
และสามารถที่จะตะไบเล็บให้สวยงามได้
ซึ่งเป็นนวัตกรรมมาจากประเทศเกาหลี

ไม่ใช่เป็นสติกเกอร์ที่แบบเหมือนแต่ก่อนที่ติด

เพราะว่าสามารถที่จะหยิบออกมาจากกล่องปุ๊บ
แล้วก็ลอกแผ่นสติกเกอร์เขาปุ๊บแปะเลย
แล้วเป็นเล็บแบบเล็บจริงอะเล็บซิลิโคน

นี่คือลายต่างเขามีให้เลือกเยอะมาก

นี่เขาแปะเอาไว้ตั้งโชว์
ก็กำลังเลือกลายอยู่จะให้อาจารย์ด้าทำไง

เราก็รู้สึกว่าเล็บเราก็ต้องให้เข้ากับชุดด้วย
จ้ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือกอันนี้

ของเล็บของผู้หญิงเอเชีย

ไม่ไม่เหมือนกันไงไซส์แต่ละคนนะค่ะ
อย่างสีพันธุ์ก็จะอีกไซส์หนึ่งของเราก็อีกไซส์หนึ่ง

คุณผู้ชมก็คือแบบเขาจะให้มาแบบนี้นะ

แล้วเราเขาก็จะมีแผ่นอย่างนี้มาให้
มันก็คือเราก็อันนี้ด้าแกะมาแล้วเนาะ

มีที่ตะไบ เล็บแล้วก็มีที่แกะในแพ็ค อ่า
สำหรับเวลาเราเราจะเอาลอกไอ้

แผ่นเป็นเขาเรียกว่าแผ่นทำความสะอาดหน้าเล็บ

เธอคล่องมากเธอนำเข้ามาเองเหรอหรือว่า ไง ไม่ใช่

ไม่ชอบเข้าร้านทำเล็บไงเราก็เลยอินไง

จากนั้นเนี่ยเราก็ทาอย่างเงี้ยค่ะ ทา

ใช่ทำความสะอาดหน้าเล็บก่อน นะคะ เอออืม
แล้วก็ทาเลยครบทั้ง ห้า เล็บเลย

แล้วก็พอดีว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ได้ทาเล็บมาด้วยไง

ว่างๆเราก็เลือกไซส์เล็บไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ว่าตรงไหมใช่ไหมใหญ่ไปหรือเปล่าอะไรประมาณ
ณนี้ เธอ เราใช้ประจำเพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาทำงานอี ได้เธอคล่องคล่องเนาะ
เราต้องเอาโคนปลายๆเนี่ย ลอกออกมาแล้วก็ต้องอยู่ที่โคนเล็บเราเนี่ยอืมอืม
ลอกออกมาง่ายๆอย่างนี้เลย ค่ะ เนี่ยลอกออกมาเสร็จใช่ปะแล้วเราก็แปะไป เอาด้า ทำสิ
กล้องไหน เอากล้องไหน กล้องนี้นะ กล้องนี้นะ เอากล้อง กล้องนี้เขาเลื้อยหาตามแกอยู่เนี่ย
นี่ แล้วก็แปะไป แค่นี้เอง เนี่ย แปะละ แค่นี้เอง อ้าวทำไมไม่เห็นอะ
กล้องไม่ใกล้อะ อะ นี่ไง สวย แล้วใช่ แปะแป๊บเดียว อะเดี๋ยวทำให้ดูอีกเล็บหนึ่งก็ได้ อ๋อ อันนี้
อะให้ครบเลย สีพันสีพันดูซิสวยไหม นี่ไงด้าแปะให้แล้วเล็บอ้น
ใช่ก็คือแบบเนี่ยสะดวกมากแล้วคือแบบพอแปะเสร็จใช่ป่ะเราก็นับ หนึ่ง สอง สาม เสร็จแล้ว หนึ่ง
เสร็จแล้ว แล้วเวลาจะล้างมงล้างมืออะไรก็ไม่เป็นไรอืมได้
ซักผ้าล้างจานได้หมดเลยไม่ต้องกลัวว่าเล็บหลุดนะคะคุณผู้ชม
แต่หลังจากที่แปะไปแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งไปโดนน้ำ อ่าในในนี้เขาเขียนว่า
ประสิทธิผลอืม ประสิทธิผลที่ดี ภายใน ห้า ชั่วโมงอย่าเพิ่งโดนน้ำ
แต่หลังจากนั้นจะสระผมจะล้างจานจะอะไรได้หมด
อยู่ยิงยาวได้กี่ วัน สองสัป สองสัปดาห์
แต่เราพิสูจน์มาแล้ว บางทีอยู่ได้นานกว่านั้น ว่า
เป็นเดือนไหม ถ้าเราเป็นแบบไม่ได้แบบว่าทำงานบ้านจ๋าอะไรมากมายอะ

แต่จริงๆแล้วว่าเปลี่ยน ไปทุก สองสัปดาห์ก็ได้สะดวกดีเออ สะดวกดีอะ
ล่ากล่องหนึ่งเท่าไหร่แล้วซื้อที่ไหนไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิ นี่นี่
เราเห็นว่าเขาจะมีแบบว่าอันนี้อันอันข้างหน้านี้นะคะมันจะเป็นแบบว่าเป็นแบบเพชรติดเพชรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบลายแบบสุภาพ เรียบๆ ทั่วไป อันนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ สามร้อย สองร้อย สามร้อย ประมาณนี้ทั่วไป นี่ไงอ๋อ
แล้วนอกจากเล็บมือแล้วก็มีเล็บเท้าด้วย
อุ้ยเล็บเท้าดี มาก ลายน่ารักมากเลย ก็คือแล้วเล็บเท้าเนี่ยเขาก็จะมีไซส์ให้ แบบว่าเล็กใหญ่แล้ว โอ้ นี่ไงอืม

แล้วก็เราก็ต้องนั่งตะไบเอาด้วยเขามีที่ตะไบมาให้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็มีตะตะไบแบบนี้สมมติว่าถ้ารู้สึกว่าอันเนี้ยค่ะคุณผู้ชมสมมติว่าถ้าเราติดมาปุ๊บใช่ป่ะ มันยาวไปอืม

นั่งเป็นคุณนายอะนั่งเป็นคุณนายตะไบเล็บไป
มันต้องคนที่ชอบที่จะทำด้วยเนาะ
แต่มันสะดวกตรงที่ว่าเราไม่ต้องไปไปทำเองที่ร้านอ่าไม่ต้องไปทำที่ร้านไง
เราสามารถเล็บสวยได้เนี่ยลายต่างๆ เหมือนเราไปทำร้านทำทำเล็บเลยอะเธอ

มาที่อีกหนึ่งอันเมื่อกี้เล็บเป็นเล็บเจลเกาหลีแล้วนะคะ ใช่
มาที่หมอนรองคอบ้างสำหรับใครที่เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ

หรือว่านั่งรถนานๆ เรามีหมอนรองคอที่เป็นไม่ไม่ธรรมดานะ
สามารถที่จะ ลองได้หมดทุกองศาเลย เดี๋ยวจะมีภาพให้ชมนะคะ อืมค่ะ

คือจะใช้แบบปกติเอียงคอเบาๆ ก็คือ

เอียงแบบปกติก็ได้หรือว่าจะปรับระดับการเอียงตามสรีระก็ได้เลย
เราขึ้นเครื่องแล้วแล้วบางทีเราตกสำรวจที่ว่าเราไม่ได้นั่ง business เนี่ย เราไปนั่ง economy เนี่ยเรามีอัน นี้นะเรา เออจะพูดคำนั้นนั่นแหละ ใช่ ใช่ เออ ไม่ต้องไม่ต้องตกสำรวจหรอกบางทีงบไม่พอ เราก็ต้องนั่ง eco บางทีแลกไมล์ไปแล้วเราไม่มีเงินจ่ายค่าธรรมเนียม
ยม อะเอ่ อเราก็สามารถที่จะมีหมอนรองคอนี้ได้ สามารถที่จะล็อกแขนก็ได้ ใช เออ สะดวกแล้ว
เนี่ยสมมติว่าฟุบฟุบเนี่ยนะ น่าสงสารจังเลย เออ จะเอียงซ้ายเอียงขวาอะไรได้เลยหรือไม่สาอ๋อนี่นี่นี่นี่นี่นะโอ๊ยเราก็ไม่ต้องไปพิงคนอื่นแล้วค่ะ
มารถที่จะล็อกไว้กระเบาะแล้วเราก็คว่ำหน้าไป เลย ก็ได้ ได้หมดหรือว่าจะจะเป็นแบบหน้าคว่ำแล้วก็เอามือประสานเอาไว้ทางด้านหน้าก็ได้ โอ๊ย เหมือนทำสปาเนาะเหมือนทำสปา

หรือจะจะใช้เหมือนแบบนอนไปเหมือนใช้หมอนจริงเลย ก็ได้อ๋ออันนี้ดี

นี่ไงแล้วก็ไม่แพงมาก

เหล่านี้ถ้าเดินทางบ่อยๆนี่สมควร นะเหมาะ เขา รู้สึกเขามี

ตอนที่ฉันนั่งรถกับลุงเอ ให้ลุงเอขับไปแล้วฉันคว่ำไปเลยยาวหกชั่วโมง
อะดีลองไปซื้อกันได้นะคะมีขายในเว็บไซต์แล้ว

จะต้องแบบชิปปิ้งเข้ามาหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ

แต่ว่าช่วงหน้านะคะ จะมีคาเฟ่ขนมไทย พี่เขาจะมาจากชลบุรีเลยนะ

มีแบบหลายอย่างค่ะแล้วก็มีจัดดอกไม้สวยงามด้วย